ข่าวนี้ไส้เหมือนกันขออภัยคุณผู้ชมที่อาจจะแบบทานข้าวอยู่แต่ข่าวนี้โหดฮะ
ค่ะใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าแทงกันจนไส้ทะลักออกมาเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับช่างสักลายนะคะเป็นนุ่มวัยรุ่นค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดมันมีภาพจังหวะนั้น
คนเห็นเหตุการณ์บอกโหน่าตกใจมาก
อ่านี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ผู้ตายเดินมาแล้วเหมือนเขามากับเพื่อนอีกสองคน
นี่นะคะมากันทั้งหมดสามคนค่ะคนตายเนี่ยชื่อว่านายดุษฎี
โฮมแพนหรือว่าในเป๊กค่ะเป็นช่างสักลายอายุยี่สิบเอ็ดปี
ลักษณะที่เขาเดินมากับเพื่อนเขาถือไม้หน้าสามมาด้วย
ข้ามถนนมากับแฟนสาวมากับเพื่อนผู้ชายอีกหนึ่ง
แล้วตรงไปที่ไหนเป็นร้านที่ขายลาบขายก้อยอยู่ข้างทางริมถนน
ส่วนนี้ผู้ก่อเหตุนะฮะ ใช่ค่ะลักษณะเหมือนเขาจะหาใครบางคนเนี่ย
โทรศัพท์แล้วอยู่ดีนี่กลุ่มนี้มากันสองคนค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดชายวัยรุ่นสองคนเป็นคู่อริเดินอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วไปตรงบริเวณที่ทางด้านของตัวนายเป๊กเนี่ยยืนอยู่นี่แหละค่ะ เดินปรีเข้าไปมีเรื่องทะเลาะกันนะคะ โอ้เริ่มชกต่อยกันนะฮะ
สักพักหนึ่งมีการคว้าไม้หน้าสามไล่ฟาดกันไปฟาดกันมา
ส่วนนี้ถูกแทงแล้วนะฮะ แทงแล้วเขากุมท้องแล้วนะคะ
นายดุษฎีเอามือกุมท้องเอาไว้ตอนนั้นชุนละมุนค่ะ
แล้วเขาล้มฟุบลงไปหน้าร้านขายลาบตรงนั้น
ก่อนที่คู่อริที่เดินข้ามฝั่งไปหาเขาจะหลบหนีไปคนละทิศคนละทาง

ตำรวจสพพลทองพอรับแจ้งก็ไปตรวจสอบ
กู้ภัยไปถึงไปเจอเนี่ยแหละตัวคนเจ็บคือนายดุษฎี

เมื่อกี้ยังเห็นเขากุมท้องอยู่แล้วเขาก็เริ่มซุดนะฮะ
สุดท้ายเสียชีวิตคุณนอกจากจมกองเลือดแล้ว
ขออภัยนะไส้ทะลักออกมาหมดเลย
ใช่คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนี่ตกใจมาก
ก็พยายามจะยื้อชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจ
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกแบบนี้บอกว่า
ก็เห็นเลยนะว่าคนตายเหมือนถือไม้มา
มามีปัญหากับคู่อริแล้วทำท่าจะวิ่งเข้าใส่ก่อน
คู่อริก็ใช้มีดไล่แทงคนตาย
ทีมข่าวของเรานะคะก็เลยไปที่บ้าน

ก็ญาติพี่น้องกำลังเตรียมการจัดงานศพให้อยู่
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
พ่อของคนตายคือนายสมภารค่ะอายุหกสิบหกปี
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ยลูกชายนายดุษฎีอะค่ะ
คือไปเที่ยวงานบวงสวงเจ้าปู่ตาที่อยู่หมู่บ้านติดกัน
พองานใกล้จะเลิกลูกก็พาแฟนสาวไปกินข้าว
ในตัวอำเภอโพนทองตรงจุดแถวที่เกิดเหตุ
จนสี่ทุ่มแฟนของลูกชายเนี่ยโทรมาบอกว่า
ลูกถูกแทงอาการหนักอยู่ที่โรงพยาบาล
ตัวเองก็เลยรีบไปดูสิ่งที่เห็นคือคนเป็นพ่อแทบช็อก
เพราะอะไรกำลังมีการปั๊มหัวใจลูกอยู่หลายครั้ง
แล้วหมอบอกเลยนะว่าทำใจ
สาเหตุตอนนี้พ่อบอกไม่รู้เกิดจากอะไร
ปกติก็ไม่เคยเห็นมีเรื่องกับใคร
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มคู่กรณีมาดำเนินคดีค่ะ

พิพาทเรื่องอลีจังที่บ่พ่อก็บ่เคยเห็น ครับ
มากก็มีหมู่มีพวก
หลายอยู่เรื่องจังซี่บ่มีบ่เห็นเรื่องทำร้าย
ตัวนายดุษฎีนี่มีเรื่องกับใคร
เป็นหยังคือโหดคือรุนแรงเป็น
นี่ ครับ วัยรุ่นทะเลาะกัน อันนี้มันโหด มันรุนแรงโพด
พ่อบอกว่ารุนแรงเกินไปในขณะที่พ่อให้ข้อมูลว่า

แต่เราไปได้ข้อมูลจากกลุ่มเพื่อนของนายดุษฎีคนตายมาแบบนี้ว่า
ตัวนายดุษฎีเนี่ยกับมือแทงจริงมีปัญหากันมาก่อนหน้า
วันเกิดเหตุคืนนั้นนายดุษฎีไปกินข้าวอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
แล้วไปโทรหาคู่อริบอกให้มาเคลียร์ปัญหากัน
สุดท้ายก็มาเกิดเหตุนี้ขึ้น
ปมขัดแย้งยังไม่รู้นะคะว่ามีปัญหาส่วนตัว
หรือว่าเรื่องของชู้สาวด้วยเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนอีกทีนึงค่ะ
ตอนนี้ไปตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเร่งตามตัวมือแทงคนก่อเหตุ